มาดูเรื่องของเพลงที่ทุกคนพูดถึงกันตอนนี้ในโลกโซเชียล

ประเทศกูมี ฟังกันหรือยังล่ะ

เราขออนุญาตนะให้ดูแต่ภาพ
แต่ก่อนจะไปดูประเทศกูมีไปดูบรรยากาศที่นายกรัฐมนตรีเอาใจคนรุ่นใหม่ค่ะ

คุณหนุ่ยเป็นอะไรนะพ่อมดไอทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณหนุ่ยพงศุกร์ใช่ไหม

นี่เขาเป็นคนจัดงานใหญ่เลยใช่
เชี่ยวชาญมากเรื่องไอทีเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ
เนี่ยค่ะผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
คนที่ไปร่วมงานเขาก็ส่งเสียงกรี๊ดให้นายกรัฐมนตรี

แดบเดี๋ยวก่อนนะจังหวะไหนเนี่ยนี่นี่

นี่ค่ะก็ทำท่าแบบนี้ตอบกลับนะคะ
ก็ท่านนายกรัฐมนตรีได้ฟังแผนพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล

หัวข้อก็คือลุงตู่อยู่กับเกมเมอร์พร้อมเขียนคอมเมนต์
โชว์ลายมือด้วยนะคะข้อเสนอของเกมเมอร์

ลายมือของนายกไม่มีใครเหมือน

ลองดูลายมือท่านนายกกันหน่อยนะคะ
เขียนหนังสือลงไปข้างล่างเนี่ย มาปีแรกๆนะมันต้องมีคนแปลสำนักงานผมต้องแปลเอกสารผมทุกตัวแปลของผมที่เขียนว่าแปลว่าอะไรวันนี้ทุกกระทรวงมีคนอ่านได้หมดแล้ว นะ อันนี้ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้นปลอมไม่ได้ลายเซ็นฉัน อืม

ค่ะทีนี้พอกล่าวเปิดงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเล่นเกมมาริโอค่ะ

ก็จะมีวัยรุ่นมาเล่นด้วย อะค่ะคนก็โอ้หัวเราะกันสนุกสนานนะคะครับ

ท่านนายกเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสามค่ะ
ท่านนายกก็เลยบอกว่าไม่ชนะเพราะว่าเจ็บนิ้ว

เห็นไหม ฝึกหน่อยฮะเดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งก็ชินฮะ
นะคะ ทีนี้มาดูประเด็นที่ในโลกโซเชียลมีการแสดงความคิดเห็นกันร้อนแรงมาก
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในรัฐบาลทหารเนี่ยค่ะก็เผยแพร่มาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
ยอดวิวกว่าแปดแสนวิว ยอดแฮชแท็กอยู่ในอันดับหนึ่งของวันนี้วันนี้คนพูดถึงเยอะ
ทำให้เกิดคำถามว่าผิดกฎหมายไหมผิดคำสั่งของคอสชไหมจะถูกดำเนินคดีไหม
เนี่ยค่ะ เรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ดูแล้วเพลงนี้มันห้าสิบห้าสิบ ก็ต้องให้ทางตำรวจปอทตรวจสอบว่าเนื้อหาเข้าข่ายขัดคำสั่งคสช.หรือเปล่า
แต่เตือนคนทำเพลงว่าอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายเพราะจะไม่เป็นผลดีนะคะ ครับ
ก็ผู้สื่อข่าวที่เจอท่านนายกวันนี้นะฮะอ๋อตอนนี้ยอด สามล้านวิวแล้วนะคะ
คือตอนแรกที่เริ่มเริ่มเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยประมาณ แปดแสน วิวทีนี้ คนก็ดูไงดูกันใหญ่เนี่ยแปด แสน อืมค่ะ
อันนี้ก็อีกวิวหนึ่งแล้วเนี่ยที่เราเปิดอยู่เนี่ย
นักข่าวก็ไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะมนตรีหัวหน้าคณะคอสชนะครับว่า
ได้ฟังเพลงแรปเพลงนี้หรือยังแล้วท่านคิดเห็นอย่างไรนี่
เดี๋ยวลองดูฮะว่าท่านจะว่าอย่างไร นายกมีความคิดเห็นยังไงคะท่านนายก นายกคะขอขอเรื่องขอเรื่องประเด็นสังคมนิดนึงค่ะเรื่องเพลงแรปที่มันมีคำที่ค่อนข้างเสียค่ะนายกมีความคิดเห็นยังไงคะท่านนายก ไม่รู้
ขณะที่นายพุทธิพงศ์ปุณกันโคศกรัฐบาลนะครับบอกว่าได้ฟังเพลงแรปเพลงนี้แล้ว
รัฐบาลรู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้มากเพราะคิดว่าเยาวชนคนไทย
น่าจะใช้ความรู้ความสามารถด้านดนตรีในทางที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง
แล้วก็แผ่นดินเกิดของตัวเองมากกว่านี้นะฮะ
เราพยายามสอบถามความเห็นไปยังศิลปินแรปเปอร์ทั้งหลายนะครับ
ที่เป็นแรปเปอร์ชื่อดังของเมืองไทยนะแต่ปรากฏว่าทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า
ทางด้านของรองโฆษกตำรวจปราบปรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอก็บอกว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นอาจจะผิดนะคะเข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่วงเล็บสอง
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ
ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน
เพราะความเสียหายที่ปรากฏในเนื้อเพลง
อาจจะไปกระทบกระเทือนกับเศรษฐกิจ
อาจจะทำให้นักลงทุนขาดความเชื่อมั่น
ส่วนจะเข้าข้อกฎหมายอื่นหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ฝ่ายสอบสวนพิจารณา
แล้วก็ต้องเชิญกลุ่มศิลปินที่อยู่ในคลิปนี้
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ส่วนกรอบระยะเวลาในการดำเนินการเรื่องนี้

เพราะว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยค่อนข้างมาก

วันนี้นักข่าวก็ถามคุณพุทธิพงศ์โฆษกรัฐบาลไงว่า

แบนไหมต้องแบนเลยไหม

คือการแบนในยุคสมัยนี้มันลำบาก

มีทรัพย์เป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นอะไร